คนสู้ชีวิตวันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับแม่เบ้น
คุณแม่ยอดนักสู้นะคะเขาดูแลลูกที่ป่วยทั้งสองคน
แม่ยอมแม้กระทั่งอดมื้อกินมื้อเพื่อลูกได้อยู่สบาย
เรื่องราวของแม่เบ้นจะเป็นยังไงติดตามชมในช่วงคนสู้ชีวิต
นอนบางวันก็ชั่วโมงนึงบางวันก็สองชั่วโมง
ก็จะทำให้ดีที่สุดเพราะว่าถ้าเขาอยู่กับเราเราก็อยู่ได้คิดแค่นี้
ผู้หญิงชื่อน้องดีมค่ะผู้ชายชื่ออินเดีย
ตอนที่น้องๆยังเด็กๆน้องๆทั้งสองคนนี่ป่วยมา

เขาไม่ได้ป่วยตั้งแต่เกิดค่ะอาการออกอะสองขวบแต่ว่าก็คือยังไม่แน่ชัด
มาออกเยอะก็คือตอนห้าขวบเขายืนอยู่ดีๆแล้วเขาก็ล้มหน้าฟาดพื้นไปเลย
คือเราก็ไม่คิดว่าเขาจะเล่นหรือว่าเขาจะเป็นจริง
ผ่านไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงทำไมลูกไม่ลุกสักทีอะไรอย่างนี้
ก็คือนั่งซักผ้าอยู่เลยไปจับลุกเลือดออกปากออกจมูกเต็มเลย
ก็เลยพาไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าน้องชัก
ชักแล้วก็เลยได้อยู่โรงพยาบาลสองปีแล้วก็กินเองไม่ได้
ก็ได้มาเจาะท้องให้อาหารทางสายยางหน้าท้อง
คุณหมอบอกว่าเป็นที่สมองค่ะเป็นที่แกนกลางสมอง
ก็คือตอนนี้ไม่สามารถหายใจเองได้
น้องไม่มีโอกาสหายค่ะนอกจากน้องจะไปเอง
ก็คือเหมือนกับอยู่ได้แค่ไหนแค่นั้น
น้องดีมก็ยังมีโอกาสอยู่ ห้าสิบห้าสิบ แต่ก็ไม่ได้การันตีว่าเขาจะหาย
ก็คือเหมือนกับต้องดูวันต่อวันว่าวันนี้น้องดิมทำแบบนี้ได้
เราก็คอยกระตุ้นเขาบางทีเขาลืมบางทีเหมือนกับจะทำร้ายตัวเองก็มี
ผูกคอก็มีต้องคอยดูเขาเพราะว่าเขาอารมณ์เขาค่อนข้างเยอะ
น้องดีมเห็นบางทีเขาก็ยิ้มได้เพราะว่าเขาอยู่ด้วยยา
ถ้าไม่มียาจิตเวทเขาก็อยู่ไม่ได้
ตอนนั้นเหมือนคนบ้า ก็กรี๊ดแบบพอหมอเรียกเข้าไปคุย
ก็เลยแบบเหมือนรับไม่ได้ก็ร้องร้องแบบร้องกรี๊ด
แล้วก็ได้คุณหมอจิตเวชของน้องดีมก็ค่อยบำบัดมาเรื่อย
ก็เลยเหมือนกับเริ่มดีขึ้นแล้ว
มันแทบ ไม่ไม่มีแรง คือมันมันมันเหมือนเหมือนอะไรมันมันขาดไปเลยครับ
เรารับสภาพแบบนี้ไม่ได้แรกๆแต่เราเรามานึกถึงคนอื่นว่าเอ้ย
คนอื่นเขาลูกเขาเป็นเหมือนลูกเราอะไรอย่างนี้
เขายังดูแลได้คือลูกคนเดียวเราลูกสองคน
เราก็ต้องทำได้ช่วยเขาดูแลได้
ใจเราสู้เราก็ช่วยเขาดูแลได้ครับ
จะมีคุกกี้ช็อกโกแลตชิ้นละสี่บาทค่ะ
เพราะว่าช็อกโกแลตจะแพงหน่อย แล้วก็จะมีวานิลาชิ้นละสามบาท
ปกติจะมีคุกกี้สิงคโปร์ด้วยแต่ว่าอันนี้ลูกค้าไม่ได้สั่ง

เดือนหนึ่งก็จะมีประมาณ สองสาม ออเดอร์

รับจ้างทำงานบ้านเขาวันละ
ร้อย มีรับจ้างซักผ้าอยู่บ้านก็ซักแล้วก็ตากเป็นผ้าห่มบ้าง

สมัยก่อนทำงานรับจ้างทั่วไป
พอน้องป่วยปุ๊บเราก็ต้องออกจากงานที่เราเคยทำประจำอยู่
ก็เลยขอเท่าแก่เขาลาออกเพื่อที่จะมาดูสองคนนี้

เวลาใครจ้างไปผมก็ไปทำหมดเลย
จะหนักจะเบาอะไรแบกปูนแบกอะไรผมก็ทำได้หมดครับ
ไม่มีงานจ้างเลยเราก็ต้องดิ้นลนครับ
บางทีเก็บของไปขายบ้างเก็บขวดไปขายบ้าง
คือเก็บทุกอย่างอะไรที่ว่าเราพอที่จะหาเงิน
เพื่อจะมาจุนเจือลูกเราได้เลี้ยงลูกเราได้

อย่างนี้เดือนหนึ่งนี่คุณพ่อคุณแม่ต้องหาเงินเท่าไหร่
เดือนนึงถามว่าเยอะไหม เยอะหนักอยู่
บางทีก็ค่าบ้านก็เลื่อนไปก่อนนะเดี๋ยวหนูจ่ายค่าไฟก่อน
เพราะว่าค่าไฟค่อนข้างหนักอยู่ สี่พัน กว่า

ค่ะ คุณแม่เคยมีวันไหนที่แบบเราหาเงินไม่พอใช้ครับ?

แล้วก็มาเติมออกซิเจนถังหนึ่งก่อน
มันจะต้องเฉลี่ยใช้แต่ละวัน
ถามว่าทุกวันนี้อยู่ได้อยู่ได้เพราะลูก

อย่างเขายังอยู่กับเราทุกวันอย่างนี้คือเราอยู่ได้
แต่ถ้าเขาไม่อยู่แล้วเนี่ยคืออยู่ไม่ได้แน่นอน
ไปดูรูปในโทรศัพท์มือถือ

แต่ผมสู้แต่ผมต้องสู้
ผมเคยไปส่งเขาส่งเขาไปเรียนอะไรอย่างนี้

แต่ว่าก็ไม่ได้แสดงแบบว่า

แต่แค่เล่นด้วยหยอกล้อเขาก็คือจะหยอกล้อกับเขาแบบนี้แหละ
เพราะเขาคือที่ตั้งของเราไง
ก็อยากบอกว่าพ่อกับแม่ รักลูกเสมอรักมาก
ไม่ว่าลูกจะเป็นแบบไหนไม่ว่าลูกจะเดินได้หรือเดินไม่ได้

ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจเนาะให้กับแม่เบน

ทั้งคู่เป็นสุดยอดคุณพ่อสุดยอดคุณแม่จริงนะคะ
ขอให้น้องทั้งสองคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะ
รวมไปถึงใครที่อยากจะอุดหนุนขนมอบอร่อยแบบนี้นะคะ
ติดต่อไปได้ที่แม่เบ้นนะคะติดต่อไปได้ที่เพจเฟซบุ๊ก
ขนมบ้านน้องอินเดียแอนน้องดรีมเด็กพิการนะ
เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้ด้านล่างคุณผู้ชมถ่ายภาพเก็บไว้ก็ได้นะคะ
หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้นะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ นะคะ ครับ
จริงนอกจากขนมแล้วเนี่ยแม่เบ้นกับพ่อโจ้ก็ยังมีการรับจ้างทั่วไป
ยังไงลองติดต่อไปได้ส่งกำลังใจไปถึงคุณพ่อคุณแม่ทั้งคู่นะคะ